ไปดูเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับต้นตะเคียนกันหน่อย

ในจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นต้นตะเคียนที่ถูกแรงพายุพัดมา
จนต้นตะเคียนนี่หักแต่ว่าหักไม่ทั้งต้นหักไปครึ่งต้น
ทีนี้รองนายกเทศมนตรีก็เข้าไปตัดต้นตะเคียน

แต่ระหว่างตัดไปเนี่ยถูกต้นตะเคียนล้มทับตัวเองจนเสียชีวิต
ทีนี้ชาวบ้านเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่ไปตัดโดยไม่มีการทำพิธีบอกกล่าวตามความเชื่อ
ก็เลยเป็นเหตุร้ายทำให้ถึงแก่ชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสวนริมถนนบ้านจังหารบ้านนา
ตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจพร้อมแพทย์เวรและอาสาสมัครกู้ภัยอโศกก็ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุไปเจอชาวบ้านร่วมร้อยคนมุงดูเหตุการณ์กันอยู่
แล้วก็พบต้นตะเคียนอายุกว่าสามสิบปี
อยู่ในสภาพลำต้นหักลงมากองที่พื้น
ข้างกันเนี่ยพบศพนายสมภาษณ์เย็นเกษมอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลจังหาร
นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพเลือดไหลออกปาก
ที่แผ่นหลังพบรอยเขียวช้ำเป็นแผล
ค่ะเพราะว่าถูกต้นไม้ล้มมาทับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ผู้ตายเขาออกจากบ้านตอนสี่โมงเย็น

แรงสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้ส่วนที่หักแต่ยังไม่ขาดเนี่ย
ร่วงร่วงลงมาทับผู้ตายอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ก็เป็นได้นะคุณ
ที่รองนายกเทศมนตรีไปตัดต้นตะเคียน
และไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวสิ่งลี้ลับ
สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนตามความเชื่อ
ถ้าเป็นต้นไม้ทั่วไปก็จะไม่คิดแบบนี้อะเนาะ

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรสิงอยู่หรือเปล่า
ก็เลยเป็นเหตุร้ายจนถึงแก่ชีวิตค่ะ ไม้ต้นนี้นี่สิบ่หันช่วงนี้สิบ่หันยังบ่หัน
ครับงานศพแล้วทำพิธีแล้วจังสีตัดลงครับสีมนต์พระนิมนต์พระมาสูตรถอดออกสักวันครับจังสีจังสีตัดครับ เราช่วงนี้ผมจะเอาป้ายมาติดไว้ อันตรายห้ามจิตของห้ามไว้ก่อนครับพอไม่ต้นนี้พอตัดลงแล้วผมสินำถวายวัดครับ อ๋อเดี๋ยวตัดแล้วจะนำไปถวายวัด ครับ

ที่กำลังจัดเตรียมงานศพไปเจอลูกสาว

เพราะว่าสี่วันก่อนพ่อมาหยอกล้อเล่นกับลูกชายของตัวเอง

ต่อไปตาจะไม่ได้ไปส่งเจมไปโรงเรียนแล้วนะ คิดในใจ
ลูกสาวคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมพ่อพูดแปลก
แต่ไม่ไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อน
ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของต้นตะเคียน
พ่อเองไม่ได้ไปขอขมาแต่ก็คงไม่ได้ตั้งใจลบหลู่
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของเขาแบบนี้

เพราะว่าต้นตะเคียนถูกลมพัด หักคาต้นเกรงว่าจะเกิดอันตรายหากหล่นลงมา
ชาวบ้านเชื่อว่ามีอะไรมาผลักต้นตะเคียนให้ล้มทับพ่อ
เพราะว่าพ่อเนี่ยยืนอยู่ในตำแหน่งที่ต้นไม้ไม่น่าจะล้มมาทับได้อะ อืม
แต่ถามว่าเชื่อไหมก็ เชื่ออยู่เพราะ
เฒ่าผู้แก่เขาก็บอกว่าเป็นต้นไม้ตะเคียนเป็นต้นที่แรงค่อน ข้างจะมีคนอยู่อยู่ แล้ว ตรงเนี้ย อืม อืมอืมอืมอืม
มันจะค่อนข้างแรงเหมือนผลักไม้ไปใส่พ่อ
แต่มันก็ถ้าจะพูดจริงมันก็คล้ายอะ
เพราะว่าปกติไม้น่ะถ้ามันจะลงก็ต้องลงไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่อันนี้มันกลับไปลงตรงที่ฝั่งพ่อยืนพอดี
ลูกสาวย้ำนะคะว่าอยากขอโทษที่ช่วยชีวิตพ่อไม่ได้
ก่อนหน้านี้พ่อเคยบอกอยากได้อะไรหลายอย่างเลยหลังเรียนจบ
แล้วก็ได้ทำงานตั้งใจจะซื้อให้พ่อ